อีกหนึ่งรางวัลที่น่าภาคภูมิใจนะครับนอกเหนือจากการแข่งขันกีฬาแล้วเนี่ย
สำหรับไทยรัฐทีวีแล้วการถ่ายทอดกีฬานั้น
เรามีรางวัลการันตีมาล่าสุดกับรายการศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
เราก็ได้รางวัลเมื่อวานครับ เป็นหนึ่งในงานนะครับ
ที่มีการประกาศรางวัลกันเพื่อเชิดชูผลงานของคนในวงการมวยทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบัน
ในงานวันมวยไทยแห่งชาติครั้งที่ห้านะครับ ก็เป็นการจัดกันระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทย
กับสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวย รวมทั้งสิ้นเนี่ยสิบสอง รางวัล
ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับออกอากาศทุกวันเสาร์บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นที่แฟนๆนั้นติดตามกันตลอด
ก็ได้รางวัล ในสาขาสื่อมวลชนสาขาสื่อโทรทัศน์ดีเด่นนะครับโดยมีคุณณัฐนนท์ ดนัยพิริยะ
ผู้อำนวยการฝ่ายรายการกีฬาและออกอากาศเป็นตัวแทนในการรับมอบรางวัล ก็ถือว่าเป็นการรักษามาตรฐานที่ดีเช่นเดิมนะครับ
เอาไว้เพื่อตอบแทนแฟนหมัดมวยที่ติดตามมาโดยตลอดครับ
สำหรับแฟนมวยที่ติดตามรายการศึกยอดมวยไทยรัฐเนี่ยต้องคอยติดตามนะครับ
สำหรับการจัดมวยรอบและก็มวยสัญจรเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในเรื่องของขั้นตอนของการวางแผน
อยู่ว่าจะมีที่ไหนบ้างจะกี่ครั้งนะครับก็ขอให้ติดตามชมโดยตลอดแล้วกันนะครับ
สาขาอื่นนะครับนอกเหนือจากที่เป็นรางวัลที่ไทยรัฐนั้นดึงกันเป็นไฮไลท์ก็คือรางวัลของนักกีฬานะครับ
นักมวยไทยอาชีพดีเด่นก็คือวีรพงษ์อุ่นละไมหรือว่าปืนกลต่อสุรัตน์ นักมวยสากลสมัครเล่นดีเด่นก็คือฉัตรชัยบุตรดีนะครับ
และนักมวยสากลสมัครเล่นหญิงดีเด่นก็คือเปี่ยมวิไลเล่าเปี่ยมก็ถือว่าเป็นคนที่ทำผลงานได้ดีในกีฬาสมัครเล่นทั้งชายและหญิงของวงการมวยครับ